ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้มีความตั้งใจมากตั้งใจจะนำเสนอ
เพื่อเตือนพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะเพราะว่าจนถึงตอนนี้
ตำรวจยังไม่สามารถจับสองคนร้ายใจโหดได้แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นสดสดร้อน
จี้ชิงทรัพย์ชาวบ้านจี้อย่างเดียวคือก็ว่าสุดทนแล้วนะ
มันไปใช้มีดนะคะ ไปจ้วงแทงเหยื่อรายแรก
อายุสิบสี่ปีเท่านั้นคุณจนกระทั่งน้องเนี่ยไส้ทะลักออกมาเลยนะคะ
ส่วนเหยื่อรายที่สองมันเอามีดไปฟันที่ข้อมือจนเอ็นเขาขาด
นี่เหยื่อรายแรกก่อนน้องตั้งใจจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วขากำลังจะออกมาขากลับเนี่ยไอ้โจรเนี่ยมันดักรออยู่แล้วไง
ดักรอเสร็จปุ๊บก็พยายามจะไปชิงทรัพย์น้อง
น้องไม่ให้ยื้อแย่งกันไปยื้อแย่งกันมานะคะ
ปรากฏว่าเอามีดที่มันพกมาเนี่ยจ้วงแทงน้องไส้ทะลักแบบนี้นะคะ
เหยื่อรายแรกอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเด็กชายภูมิพิพัฒน์เนธหารค่ะ
แล้วสิ่งที่มันได้ไปจากน้องคืออะไรรู้ไหมมันกล้าแลกมากเลยอะ
เอาไปได้ร้อยเดียว เอาไปได้ร้อยเดียวนะคะ ครับ
จุดแรกเกิดขึ้นที่บริเวณปากซอย สิบสองทับหนึ่ง ด้านหลังหมู่บ้านบัวทองธานี
ที่ต้องบอกพี่กัดแบบนี้เพราะอยากให้ประชาชนบริเวณนั้น
ท่านระมัดระวังตัวนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถจับโจรแสบสองคนนี้ได้ ส่วนอะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ
เกิดขึ้นที่หน้าหมู่บ้านบัวทองธานีบริเวณใต้สะพานลอยริมถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี
เหยื่อรายที่สองท่านนี้แหละค่ะคุณคุณนิพนธ์สินสุขอายุห้าสิบสองปีนะคะ
ถูกคนร้ายใช้มีดที่มันพกมาฟันไปที่มือซ้ายจนเส้นเอ็นขาด
ส่วนทรัพย์สินที่ได้จากคุณนิพนธ์ไปได้เงินสดไป สามพัน บาท
พร้อมกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องทีนี้ตำรวจต้องทำหน้าที่ไปสอบปากคำพยาน
ทราบว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ที่เป็นยานพานะเนี่ยนะคุณผู้ชม
คนขี่เนี่ยสวมเสื้อสีดำแขนสั้นสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะคะ
ส่วนคนซ้อนท้ายสวมเสื้อคลุมสีดำแล้วก็สวมหมวกแก๊ป
คุณผู้ชมเนี่ยเนี่ย รูปภัณฑ์สันธานของคนร้ายนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่า

จะใช้หลบหนีเนี่ยนะคะเราไปถามคุณพ่อของน้องที่เป็นเหยื่อคนแรก
อายุสิบสี่ปีค่ะพันธาเอกสุกริตคุณพ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชาย
ออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อพอเสร็จปุ๊บกำลังจะกลับเข้าบ้าน
จู่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาประกบแล้วถีบรถของลูกชายจนล้มลง
พอหลังจากนั้นคนร้ายใช้มีดจี้ชิงกระเป๋าเงินน้องทีนี้น้องไม่ยอมให้เกิดการยื้อแย่งกัน
กระทั่งคนร้ายใช้มีดจ้วงแทงลูกชายไส้ทะลักออกมาเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ถามด้วยความเป็นห่วงน้องว่าอาการเป็นไงบ้าง
คุณพ่อเล่าบอกว่าลูกชายได้รับการผ่าตัดจนอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
สิ่งที่คุณพ่ออยากได้มากที่สุดตอนนี้
คืออยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายให้เร็วที่สุด
เพราะเป็นภัยสังคมเป็นอันตรายต่อสังคมอย่างมาก